คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะฮะผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ที่บ้านไม่มีทีวีนะฮะชอบดูทีวีก็จะไปดูทุกวันที่บ้านของพี่สาวนะไปดูทุกวันจนลูกของเขาคือหลานตัวเองไม่พอใจ
ล่าสุดหลานตัวเองกลับมาเห็นมาดูอีกแล้วถามว่ามาดูทีวีเนี่ยจ่ายค่าไฟบ้างไหมนะตัวน้าก็ถามหลานไปว่าแล้วตัวเองช่วยแม่จ่ายค่าไฟบ้างไหมสุดท้ายทะเลาะกันมีเรื่องกันน้าเอามีดแทงหลานเสียชีวิตเหตุผลเพราะว่ามาดูทีวีนะคุณผู้ชมครับนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสองทุ่มที่ผ่านมาครับนะที่บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่ห้านะตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ นะนายเรื่อยพายประโคนอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับถูกแทงเอามีดแทง
อกขวาและซี่โครงซ้ายรวมสองแผลเสียชีวิต
คนก่อเหตุก็เป็นอาเป็นน้าของเขานะเขามีศักดิ์เป็นหลานชายเป็นน้าหลานกันนะฮะ
คือนายละเอียดเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นผู้ก่อเหตุ
สารภาพว่าเป็นคนแทงหลานตายเพราะอะไรเรื่องของค่าไฟไม่กี่ร้อย นะครับ
เหตุผลคือก็มาดูทีวีไม่จ่ายค่าไฟหลานไม่พอใจก็ทะเลาะกันก็แทงกันตาย

เครียดมันเมาเราด้วยนะครับ เขาเครียดว่ามันช่วยค่าไฟ ก็ผมก็

ตอนนั้นเนี่ยเขานั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านพี่สาวนะฮะ
หลานชายในเรื่อยกลับมาจากการทำไร่ทำนา
เห็นนายกะเอ็ดนั่งดูทีวีอยู่ก็หลานตะโกนทัก
ดูทีวีเนี่ยจ่ายค่าไฟบ้างไหมนะฮะพูดเป็นภาษาอีสานนะฮะ
คุณผู้ชมนะฮะนายกเอกก็พูดสวนไปแล้วตัวเองอะ
ช่วยแม่จ่ายค่าไฟบ้างป่ะ เออย้อนกลับไปย้อนกลับไป เออย้อน
โอ้โหหลานขึ้นเลยฮะไม่พอใจครับเถียงกันต่อยกัน
ละมุนวุ่นวายไปหมดเลยนายกะเอ็ดก็โมโหครับ
หลานเข้ามาต่อยก็เลยเอามีดปลายแหลมแทงเข้าไปสองครั้ง
หลาน ล้มลงไปแล้วก็เสียชีวิตเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันมาจากการที่บ้านของนายกะเอ็ดเนี่ยไม่มีทีวี
ไม่มีเงินซื้อเพราะเขาฐานะก็ยากจนนะ
ตกเย็นปุ๊บก็จะไปขอดูทีวีบ้านพี่สาวแล้วฮะ
ก็บ้านของผู้ตายแหละครับนะพี่สาวชื่อว่านางสิริ
พรายประโคนอายุแปดสิบปีก็เป็นแม่ของในเลื่อยแหละครับ
ที่ผ่านมาไปดูทุกวันโดยเฉพาะชอบดูมวยนะแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
แต่ระยะหลังเนี่ยหลานเนี่ยทวงค่าไฟบ่อย
ก็ตัวเขาก็ดูทุกวันก็ไปดูบ่อยนะฮะหลานไม่พอใจนะฮะ
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
นายกะเอ็ดยังบอกว่าเขาไม่เสียใจนะที่เขาทำเพราะว่าที่ผ่านมาหลานหาเรื่องเขาตลอด
ครั้งนี้ทนไม่ไหวก็เลยบันดาลโทษะ
นะก่อเหตุขึ้นมาและยอมรับผิดทุกอย่างแต่ก็ไม่เสียใจนะฮะ
นายกะเอ็ดถูกดำเนินคดีสองข้อหาด้วยกันคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แน่นอนก็ต้องเข้าคุกต่อไปนะครับ